เด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์อดีตบุรพกษัตริย์สามพระองค์นะครับ
ปกบทเจริญพระพุทธมนต์ให้แก่ผู้ไป
ร่วมพิธีณลานพระราชวังดุสิตในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดก้าวโปรดกระหม่อมให้
สวดมนต์ในพิธีมหามงคลบำเพ็ญพระราชกุศล
อุทิศถวายพระบาทสมเด็จพระจอมเก้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเก้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศบอพิษ
และเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล
สมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชินีนาฏ
ในรัชกาลที่เก้าณลานพระราชวังดุสิต
ในวันจันทร์ที่ สิบห้า ตุลาคมนี้เวลา สิบแปด นาฬิกา

ส่งออกแบบภาพปกหนังสือบทเจริญพระพุทธมนต์
เพื่อพระราชทานแก่ผู้ที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้
โดยพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ
เชิญอักษรพระประมาพิไทยวปรพระบรมชายลักษณ์

ที่ฉายกับสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิจพระบรมราชนีนาฏ

และพระราชทานภาพวาดฝีพระหัส
พระบาทสมเด็จพระจอมเก้าเจ้าอยู่หัว
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเก้าเจ้าอยู่หัว
และพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพล

ลงบนปกหนังสือด้วยครับ